เด้งผู้กำกับห้วยขวางชูวิทย์ไหว้ละอายใจ
คุณผู้ชมตั้งแต่มีข่าวดาราสาวไต้หวัน
ผมจำได้โคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนั้นออกมายืนกระต่ายขาเดียวเลย
ไม่มีไม่จริงตรวจสอบแล้ว
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ทันทีที่ชูวิทย์กระมวลวิสิตโพสต์บอกว่ามีตำรวจนายหนึ่งรับสารภาพแล้ว
จากนั้นสื่อชั้นนำนะครับ
เริ่มรายงานบอกว่า ตรงกับชูวิทย์
ตรวจสอบแล้ว ตำรวจยอมรับแล้วว่ามีการรีดไถเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทจริงๆ
โอ้โหเมื่อวานนี้ระเบิดลงที่นครบานอีกรอบคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าคุณชูวิทย์โพสต์แฉโดยยืนยันว่าตำรวจห้วยขวางเพิ่งรับสารภาพว่ารีดเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน จากดาราสาวไต้หวันอันหยูชิง
มีคนไทยเป็นคนจ่ายแล้วมีคลิปด้วย
เพราะว่าเห็นการแถลงข่าวของนครบานคุณชิปบอกว่ายังปากแข็งอยู่
ผมผมไม่ได้พูดคำนี้นะคุณชูวิทย์พูด
แล้ววางแผนให้ลูกน้องทำขายหน้าหลายเรื่อง มีอะไรบ้างหนึ่ง อะอะไรบ้างค่ะ
ลบคลิปที่ด่านหน้าสถานทูตจีน ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลของคุณชูวิทย์นะ
ลบคลิปกล้องติดหมวกนะครับของตำรวจที่ด่าน
กล่อมให้คนขับแกรปยืนยันว่าดาราสาวไต้หวันเมามากพูดไม่รู้เรื่อง
ด่านแค่สี่สิบนาทีแล้วอ้างว่ากล้องหน้ารถบันทึกได้แค่ยี่สิบวันจึงไม่มีภาพ
ปล่อยคลิปสารพัดเพื่อดิสเครดิตดาราสาวไต้หวัน ผมว่าน่าจะหมายถึงบุหรี่ไฟฟ้า
คลิปที่เป็นเหมือนวงจรปิดแล้วเห็นว่าเธอถือบุหรี่ไฟฟ้าอยู่
ห้าตอบโต้แก้ตัวแทนลูกน้องโยนความผิดให้สาวไต้หวันว่าแต่งเรื่องขึ้น
โดยนายชูวิทย์ตอนนี้นู่นครับ มองไปถึงนู่นแล้ว
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบครับ
คุณผู้ชมครับการเปิดเผยประเด็นนี้ทำให้ตำรวจโอ้โหเมื่อวานควักเลย
ควักเลยนะ คือผลสอบมันยังไม่ออกไง แต่ผมบอกแล้ว ว่าคุณชูวิทย์ไปไกลแล้ว อืม
ไปไกลถึงขนาดเอาทงชาติไทยมาตั้งข้างหลังแถลงข่าวขอโทษดาราสาว
ในฐานะที่เป็นคนไทยครับ คิดมาก่อนว่ากรณีแบบวันนี้ผบชน ก็ยอมรับ ว่าตำรวจเป็นคนรีดไถผบชน.
ทุกอย่างอยู่ในมือแล้ว วันนี้ท่านไม่ได้ปกป้องประเทศชาติ ไม่ได้ปกป้องภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย
แต่ท่านปกป้องตัวเอง
ผมในนามคนไทย ผมต้องขอโทษ คนไต้หวันสาวไต้หวันคนนี้เป็นอย่างสูง
ในนามประชาชนคนไทย ผมไม่ได้เคยคิดมาก่อนว่ากรณีแบบนี้จะเกิดขึ้น
สาวเน็ตไอดอลไต้หวัน ในนามประชาชนคนไทย

คุณชูวิทย์ยังบอกว่ายังมีหลักฐานเด็ดนะ
เพื่อจะยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง
เขาต่อโทรศัพท์หาชาวสิงคโปร์ชื่อสกาย
สกายคนนี้จะให้ข้อมูลยังไงบ้าง ฟังครับ

อ่า You remember uh, uh, how
Many police มี
I I ไป I จ่ายหนึ่งคน tourist หนึ่งคนแต่ว่ามี

ทำงานแบบนี้ อ่า There is how many?

สี่คนมีคนหนึ่งที่ขู่

โดยผมออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าส่วนเงินสองหมื่นเจ็ดเนี่ยพบตรต้องหามาคืนเขาเองนะครับ
คือเท่าที่ฟังเนี่ยดูเหมือนกับเขาจะเดินทางมานะ
ดาราสาวไต้หวันหลังจากคุณชูวิทย์ออกมาครับ

เธอมาขอบคุณคุณชูวิทย์ครับ

แล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษสีแดงนะฮะ
ถ้าไปดูเฟซบุ๊คของคุณอันยูชิงเนี่ย

ถึงเรื่องราวของเธอที่ถูกตำรวจไทยรีดเงิน
แล้วก็ได้รับความสนใจแน่นอนสื่อไต้หวันก็เอาไปลงต่อแหละ
เรื่องนี้ถูกตีแผ่เป็นอย่างยิ่งคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ย

คนสนใจว่ารีดไม่รีดไถไม่ไถ
แต่ว่าตำรวจก็พยายามจะบอกว่า

แล้วทำไมอยู่ดีกลายเป็นผู้ชายจ่ายมั่ง

คุณไม่เห็นว่าให้การสับสน

แล้วไหนจะมีคนขับแท็กซี่ด้วยใช่ไหม

ฝั่งดาราสาวไต้หวันกับคนที่มาด้วยอยู่ในรถ

ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้สรุปว่าออกมาเป็นยังไง

เด้งพ่วงกับสอนอห้วยขวางเอาไว้ก่อน
เพราะว่าข่าวที่เด้งพ่วงกับก็ออกมาช่วงกลางวันเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ต้องยอมรับเป็นอีกหนึ่งวันที่ความเคลื่อนไหวเยอะมากนะคะ
เมื่อวานนี้ทางด้านพลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเซ็นคำสั่งเลย
ย้ายพันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโน
ผู้กำกับการสอนอห้วยขวางขาดจากตำแหน่งเดิม
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
เหตุผลน่ะที่เด้งน่ะแปลว่ามันมีมูลใช่ไหม
มันเกี่ยวข้องจริงใช่ไหม

ในคำสั่งเขา บอกแบบนี้ว่ามีเหตุเป็นที่สงสัยว่าประพฤติบทบกพร่องต่อหน้าที่และกระทำความผิดทางวินัยหรืออาญาหาก อ่า
ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานเดิมอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวน
หรืออาจจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการได้
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือเหตุผล
ก็เลยสั่งให้ย้ายขาดจากตำแหน่งเดิมเอาไว้ก่อน
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับการอำนวยการ
กองบัญชาการตำรวจนครบานมอบหมาย
ก็ให้ทางพันธุ์ตำรวจเอกสันทัศน์
และยังรองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งเนี่ย
รักษาราชการแทนผู้กำกับที่สนห้วยขวาง
ส่วนเรื่องของการสอบสวนตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในด่านเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจตรีนิตินันเพชรบรม
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเรียกแล้วนะคะ
เรียกตำรวจที่รับผิดชอบในเวรที่เกิดเหตุทั้งหมดห้านาย
จาก สิบสี่ นายเนี่ยมาสอบสวนนานกว่า สอง ชั่วโมง
แล้วตำรวจห้านายก็ปฏิเสธ

ทีนี้ประเด็นที่คุณชูวิทย์ออกมาบอกว่าคนที่มอบเงินให้ตำรวจอะอะไรนะ
เป็นแฟนใช่ไหมเป็นคนไทยใช่ไหมผู้หญิงคนไทยแฟนของ ชาวสิงคโปร์ เออ
เรื่องนี้ทางด้านพลตำรวจตรีนิตินันเนี่ยบอกว่า

มีข้อมูลแค่ว่าตำรวจสี่นายในที่เกิดเหตุเนี่ย
ใกล้ชิดกับดาราสาวไต้หวัน โอ้ทีนี้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้ดู
ดูเรื่องของท่าทีทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็คือพลตำรวจโททิติแสงสว่าง เมื่อวานก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ ครับ
ตั้งโต๊ะเป็นการด่วนเลยอะแล้วก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
ในการตรวจสอบข้อที่จริงเบื้องต้น ตำรวจที่ตั้งด่านตรวจหกนายเนี่ย
เข้าข่ายผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันนี้ผิด หนึ่งห้า
เพราะว่าเรื่องไม่แจ้งข้อหาพกบุหรี่ไฟฟ้ากับทางอันอยู่ชิง
ส่วนประเด็นรีดไถเงินเขาบอกว่าตำรวจหกนายปฏิเสธนะ
เอาแบบนี้ก็ยังแย้งอยู่กับที่คุณชูวิทย์บอกนะ
เพราะคุณชูวิทย์บอกว่าได้ข้อมูลมาจากตำรวจที่สารภาพเลย
ว่ามีการรับเงินจริงส่วนประเด็นที่ว่า
ท่านผบชน ท่านสั่งให้ลูกน้องไปลบคลิปหน้าสถานทูตจีนที่คุณชูวิทย์บอกนะ
เรื่องนี้ท่านผบชนบอกไม่จริงไม่เคยมีความคิดเรื่องนี้

อีกทั้งกล้องหน้าสถานทูตจีนก็มีไฟล์ต้นฉบับอยู่ที่กทมมันไม่ใช่กล้องของตำรวจ
ส่วนกล้องตำรวจ ท่านผบชนยอมรับว่าไฟล์มันถูกลบไปแล้ว
หรือว่ามีใครไปลบขึ้นมาเนี่ย
เรื่อง นี้ต้องให้กองพิสูจน์หลักฐาน ไป กู้ขึ้นมาครับอันนี้จะลบ เองหรือ กองทัพก็ แล้วแต่

คือคือประเด็นนี้ขอแวะตรงนี้นิดนึงดอม
คุณผู้ชมครับ ถ้ามันมีการกระทำนะ การลบหรืออะไรแบบนี้
มันจะไปอีกข้อหาหนึ่งนะ ทำลายสร้างพยานหลักฐานเท็จนะ เออ

พี่เบิร์ตแต่เท่าที่น้ำแข็งรู้มาเพราะว่าเคยไปจะไปขอกล้องของตำรวจ
คือเขาบอกว่ากล้องของตำรวจเนี่ยมันจะติดแยกจากกล้องของกทมนะ ครับ
จะติดอยู่ที่อะที่เสาไฟฟ้า แล้วมีกล้องของตำรวจสีขาวๆอยู่สองตัว ครับ
คือเขาบอกแบบนี้นะที่ตำรวจแนะนำน้ำแข็งมา
แล้วระยะอายุของกล้องเนี่ยความคมชัดมันมีมากจริงมากจนเห็นทะเบียนรถได้ ครับ
แต่มันจะมีอายุอยู่แค่ประมาณเจ็ดวัน
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเคยบอกน้ำแข็ง
เราก็เลยไม่รู้ไงว่าในกรณีนี้ถ้าเกิดเป็นกล้องของตำรวจเหมือนกัน
ด้วยระยะเวลาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่ต่อห้าใช่ไหม
วันที่สี่มกราต่อวันที่ห้าจนมาถึงวันนี้ สามสิบ สามสิบเอ็ดมกราแล้ว
ดังจริงนะอ่านก่อนเดี๋ยวมันเลื่อนไป
คุณผู้ชมคนไทยที่อยู่ฝรั่งเศสบอกว่าก็ออกข่าวต่างประเทศฝรั่งเศส

อืมดังจริง
เรื่องเมื่อสักครู่ที่พี่น้ำแข็งบอกเรื่องกล้องวงจรปิด
นี่แหละคือสิ่งที่คนรอดูอยู่ว่ามันยังอยู่หรือเปล่า

แล้วก็ถ้ายังอยู่เนี่ยมันจะเห็นพฤติการของตำรวจที่ประจำด่านตรวจวันนั้น

และจะเห็นพฤติการของกลุ่มดาราไต้หวันด้วย
เรื่องนี้ท่านผบชนฝากไปถึงท่านคุณชูวิทย์นะ
บอกถ้าคุณชูวิทย์มีหลักฐานเอาออกมา
ซึ่งตัวท่านเองและผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งไม่เคยมีความคิดจะไปลบคลิปหรือว่าช่วยลูกน้อง
หากมีความผิดดังกล่าวเนี่ยตำรวจทั้งหกนาย คงไม่โดนข้อหา หนึ่ง

ไม่มีใครสั่งทำให้อะไรละเมิดผิดกฎหมายได้ครับ
แล้วต้นฉบับมีอยู่ที่กรุงเทพมหานครตรวจสอบได้
ตอนนี้มีหนังสือส่งไปตรวจที่พอถอเนื่องจากไฟล์ถูกลบต้องกู้คืน
ถ้ามีหลักฐานว่าเจ้าหน้าที่ท่านใดไปทำกระทำความผิดในเรื่องเหล่านั้น ก็เอาหลักฐานออกมานะครับ ก็เอาหลักฐานออกมานะครับ
ถ้าว่ามองว่าผมเป็นการสั่งหรือถ้าผู้การเป็นคนไปลบก็เอาออกมานะครับ
ผมจะไม่ไปมาโต้โต้แย้งในประเด็นเหล่านี้ถ้ามีก็ออกมา
แต่สำหรับผมท่านผู้การและคณะทำงานบอกว่า
เราไม่เคยมีความคิดที่จะทำแบบนั้น
เราทำให้ตรงไปตรงมาถ้าทำแบบนั้นวันนี้ไม่มีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
ดำเนินการเต็มที่ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ
ออกก็ว่าไปตามออกดำเนินคดีต้องถูกจำคุกก็ต้องดำเนินคดีไป
ไม่มีใครไปช่วยเรื่องราวเหล่านี้หรอกครับ
ไม่มีใครไปปกปิดเรื่องราวเหล่านี้ครับมันเป็นไปไม่ได้
ท่านผบชนก็ย้ำว่าถ้ามันจะมีความคิดที่จะสั่งให้ลูกน้องไปลบคลิปอะ
ตำรวจทั้งหกนายคงไม่โดนข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ ครับ
คือเขาก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าทางด้านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
คือพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุรีเนี่ยท่านเตรียมแล้วนะ
เตรียมจะขึ้นเครื่องบินไปไต้หวันไปสอบปากคำดาราสาวด้วยตัวเอง อุ้ย
วันนี้วันอังคารใช่ไหม พรุ่งนี้เตรียม จะขึ้นเครื่องไปแล้วครับ อ๋อ 艺人安于 晴。
ก็เดี๋ยวต้องรอ อันอยู่ชิงจะยอมเจอหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
อยู่ชิงจะยอม เจอหรือเปล่า เออประสาน กัน ให้ดีนะให้มั่นให้เหมาะนะ请 的人就会 拿车就是要 回饭店， 然后 就是 会载到临检ค่ะ
แต่วันนี้คุณชูวิทย์บอกสกายจะมา สกายคือคนสิงคโปร์ที่ให้สัมภาษณ์กับคุณชูวิทย์นะนะ 警察
ค่ะแต่ต้องรอดูอีกเหมือนกันเพราะว่าในคลิปที่เขาที่คุณชูวิทย์เอามาลง
ก็เหมือนกับยังไม่ได้มีการรับปากแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะนะ
แต่ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมนะ ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจน
ไม่มีหลักฐานทาง นิติวิทยา ศาสตร์ กล้องวงจรปิด เสียง อะไรพวก นี้นะ และยังอ้าง ถึง วีซ่า ซึ่งคน สิงคโปร์นั้นยืนยันครับ
คือถ้า จับไม่ มั่นคัน ไม่ตายเห็นตูด ไหวๆก็ไม่ รับนะ รวมทั้ง ดารา เน็ตไอดอลไต้หวัน
อันนี้เป็นหลักทั่วไป หลักทั่วไปเห็นตูดไหวอย่าไปรับ

คือเหตุการณ์นี้ไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งต้องพูดไม่จริงหรือพูดโกหกแหละ
และคำถามคือระหว่างฝั่งสาวไต้หวันกับฝั่งตำรวจไทย
ลองชั่งน้ำหนักดูคุณผู้ชมว่าถ้าฝั่งไต้หวันโกหกเขามีเหตุผลอะไรให้โกหก
แล้วต้องลงโทษให้หนัก ดำเนินคดีเลย ใช่